ก็โดนยกแก๊งครับถูกออกไหมจับนะฮะเป็นห้าผู้ต้องหานะครับ
เพราะว่าก็ถือว่าไปสนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดขึ้น
นะครับนี่แก๊งบางบัวทองจิบเบียมรอหมายจับคือตี
หนึ่งในเจ้าของบ้านที่เขาไปร่วมปาร์ตี้
เขารู้เขาเครียดมากว่าเขาถูกจับ

แต่ไม่หนีนะนั่งจิบเบียร์รอเดี๋ยวตำรวจมา

สารอาญาธนบุรีนะฮะอนุมัติหมายจับสมาชิกปาร์ตี้บางบัวทองห้าคน

นายชัยพลพันนาหรือว่าคิว
นายนาธีสถิตพงศ์สถาพรหรือว่าตี
นางสาวพิกุณฑองบุญตาหรือว่าเฟิร์สนะครับ
นายโกเมษฤทธิเริกอายุหรือว่านายปิงปอง
แล้วก็นายกิจสดาโลหิตดีหรือว่าโนบินะฮะ
ก็ห้าคนก็โดนกันไปนะครับ
ในสี่ข้อหาหนักทั้งนั้นก็คือ
พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์กระทำอนาจารย์ผู้อื่น
แล้วก็สนับสนุนให้กระทำความผิด
เพราะว่าเขาสนับสนุนน้ำอุ่น
เอาตัวลาลาเบลไปที่คอนโดสุดท้ายลาลาเบลก็ไปเสียชีวิตนะครับ
คือหนึ่งคนที่โดนหมายจับก็คือนาธี
นาทีหรือว่าตีเนี่ยนะยอมรับว่าเครียดมากกับข่าวที่ออกไป
แล้วก็ถูกออกหมายจับเพิ่มอีกเพราะว่าทุกวันนี้
เขาบอกว่าเขายังยืนยันในความบริสุทธิ์ใจนะฮะ
ไม่เคยคิดหลบหนีไปไหนถ้าตำรวจจะมาจับ
ก็มาจับเลยเขาไม่หนีหรอกแต่ขอปรึกษาทนายความก่อน
แล้วก็จะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกันทั้งหมดห้าคน
ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาตกเป็นจำเลยสังคมมานานมาก
อยากให้สังคมเสพสื่อเสพข่าวยังมีสติฟังความทั้งสองด้าน
เขาว่าอย่างนั้นนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจอยู่แล้ว
กำไรข้อเท้าก็ติดอยู่เนี่ยจะหลบหนีไปไหนได้
หลังจากนี้พวกเขาก็งดจะงดให้ข่าวแล้วนะ

เขาบอกเขาจะงดให้ข่าวแล้วนะตามคำแนะนำของทนายความ
เพราะว่าการให้ข่าวของพวกเขามันมีผลกับรูปคดี
หลังจากนี้จะเป็นช่วงรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อเตรียมเดินหน้าต่อสู้คดีต่อไป
ฆ่าตัวตายเลย เมื่อไหร่ถึงจะจบสักทีวะ เราเราก็อย่างที่เราบอกเราให้ความร่วมมือเราทำทุกอย่างแล้วอะเราไม่ได้ทำผิดอะไรอะแล้วทำไมต้องมาแบบมาประจานเราอย่างนี้ด้วย เนี่ยด่ากันถึงพ่อถึงแม่ถึงครอบครัวเราเราก็ไม่โอเคห้าคนเราไม่มีใครโอเคเลย เรื่องนี้ ไม่มีใครโอเค ตีให้สัมภาษณ์ไปน้ำตาไหลเลย

ตีไปอยู่ในบ้านหลังนั้น
ตีเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของปาร์ตี้
เป็นคนจ้างลาลาเบลมา
การมันเกิดขึ้นที่บ้านหลังนั้นมันจะจบง่ายคงไม่ได้

แล้วคนตายก็อยู่ในปาร์ตี้นั้นแล้วก็ออกมาอะไรอย่างนี้นะฮะ

ผลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรานะฮะผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกว่า
จะพิจารณาสั่งการให้ชุดคลี่คลายคดีไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่เหลือ
เพราะว่ายังพักอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่
เดินทางไปอุดรตอนนี้กำลังประสานตำรวจที่อุดรติดตามจับกลุ่มตัวมา
เอาเป็นว่าก็โดนหมายจับทั้งหมดทั้งห้าคน
แก๊งปาร์ตี้บางบัวทองรวบรวมกันไป